ข้อต้นผมทุกปีอย่างไหนอยู่ในเมริก

มีความต้องการที่สุขที่จะช่วยทุกคน